เหตุการณ์หนึ่งค่ะช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยนะคะ
เกิดขึ้นที่ทางด้านสพบ้างกลางจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
อุบัติเหตุรถขนคนงานรถหกล้อบริษัทการไฟฟ้าเนี่ย
ชนประสานงากับรถกระบะค่ะอืม
ตอนนี้เสียชีวิตไปแปดศพแล้วแล้วก็บาดเจ็บสิบสี่รายนะคะ
กู้ภัยยังคงเร่งช่วยเหลืออยู่เลย
ร้อยตำรวจเอกวินัยหานสะคูรองสารวัตรสอบสวนสพบ้านกลาง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
รับแจ้งเหตุมาประมาณหกโมงสามสิบแปดนาทีวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ว่ามีอุบัติเหตุรถหกล้อสีส้มของบริษัทรับเหมาก่อสร้างระบบไฟฟ้า
ทะเบียน แปดสอง สามหกสามสี่ ศรีสะเกษ
ทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบหกสี่สามเพชรบูรณ์
เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
รถหกล้อเนี่ยทับคาอยู่บนรถกระบะด้วยค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่เลยสะพานห้วยตองมาประมาณสองกิโลเมตร
บนถนนสายลมศักดิ์ชุมแพรในตำบลปากช่องนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแปดศพแล้ว
ซึ่งในจำนวนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ติดอยู่ภายในรถกระบะสามศพค่ะ
เป็นผู้หญิงสองศพและเด็กหญิงวัยประมาณขวบเศษอีกหนึ่งศพ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกห้าศพพบร่างกระเด็นออกมาบนพื้นถนนนะคะ
ศพถูกรถหกล้อของการไฟฟ้าทับอยู่ด้วย
ในจำนวนห้าศพที่กระเด็นออกมาเนี่ยมีเด็กผู้หญิงหนึ่งศพค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพนี้มากับคันไหน
เพราะว่าสภาพศพคืออยู่บนถนนนะคะ
เลยไม่รู้ว่าโดยสารมากับรถคันไหนกันแน่
แล้วก็ยังไม่ทราบชื่อผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้มีรายงานอยู่ที่ สิบสี่ รายค่ะ
สอบถามเหตุการณ์ก็รู้ว่ารถหกล้อของบริษัทรับเหมาก่อสร้างระบบไฟฟ้าเนี่ย
เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกดจะไปทำงานที่เชียงราย

ส่วนรถกระบะยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดว่ามีผู้โดยสารกี่คนนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานก็กำลังระดมกำลังเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลหล่มสักอยู่ค่ะ